มาดูเรื่องของนิทัศกาลเพิ่มความรู้กันหน่อยนะคะ
เรื่องของโลกของเราเนี่ยแหละค่ะ เกิดมานานกว่า สามพัน ล้านปีแล้วนะคะ
แล้วก็ควบคู่มากับสัตว์ต่างที่มีวิวัฒนาการ
เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดแล้วก็มีการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
นั่นก็นก นี่ก็นก นู่นก็นก แต่เอ๊ะ มีปีกเหมือนกัน แต่ทำไมหน้าตาต่างกันแบบนี้
เราจะไปไขปริศนาของนกเหล่านี้กันค่ะ
นกฮูกหิมะหรือที่หลายคนคุ้นดีว่าเป็นนกฮูกของแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวนี้
ส่วนใหญ่จะอยู่ในซีกโลกทางตอนเหนือ ขนสีขาวที่หนาหลายชั้น
จะช่วยทำให้มันอบอุ่นและช่วยพลางตัวท่ามกลางหิมะได้เป็นอย่างดี
ส่วนดวงตาที่กลมโตคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการล่าเหยื่อเวลากลางคืน
ส่วนแมวคาราเทลตัวนี้แม้จะดูเชื่องเหมือนแมวบ้าน แต่มันก็มีฝีเท้าที่รวดเร็ว
และแม่นยำไม่แพ้กับสัตว์ตระกูลเสือเลย
แมวชนิดนี้อาศัยอยู่ในพื้นที่แห้งแล้ง อดทนต่อสภาพที่อยู่อาศัยหลายประเภท
จุดเด่นของแมวคาราเคลอยู่ที่ขนหูสีดำยาวที่มีประโยชน์ในการสื่อสาร
ชาลส์ ดาร์วินได้อธิบายไว้ในทฤษฎีวิวัฒนาการอย่างละเอียด
ว่าอายุโลกกว่า สามพัน ล้านปีที่เปลี่ยนแปลงไป ได้ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย
โดยสัตว์ประเภทเดียวกันต้องปรับตัวด้วยการแลกเปลี่ยนพันธุกรรม
เพื่อเอาตัวรอดต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อหาอาหารและต่อสู้เพื่อที่อยู่และการสืบพันธุ์
ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ชัดจากสัตว์ตระกูลฟันแทะประเภทหนู ที่ปัจจุบันมีทั้งแบบตัวโต ฟันใหญ่ ท่าทางดุร้าย ไปจนถึงหนูตัวเล็กๆ น่ารักแบบนี้
งูเป็นสัตว์อีกหนึ่งประเภทนะคะ ที่มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ทั้งแบบมีพิษแล้วก็ไม่มีพิษนะคะ
โดยงูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืองูหลามค่ะ ซึ่งงูประเภทนี้เขาจะกินสัตว์ประเภทตัวเล็กๆค่ะ
แล้วก็จะมีวิธีฆ่าเหยื่อโดยการบีบรัดให้แน่นค่ะ
ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ชื่นชอบที่เด็กๆได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมชาติ
และเรียนรู้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตได้ง่ายขึ้น
ก็ทำให้เด็กเรียนเรียนรู้ได้ดูของจริงด้วยนะครับ
เพราะเด็กสมัยใหม่โดยเฉพาะเด็กในเมืองเนี่ย จะไม่ค่อยได้สัมผัสธรรมชาตินะครับ
เพราะว่าพ่อแม่ก็จะวุ่นด้วยแล้วการที่จะออกไปไหนไกล
หรือจะไปสวนสัตว์ที่มีคนมากๆเนี่ย
ก็บางทีก็อาจจะได้ความรู้น้อยกว่ามาที่นี่ด้วย
ไปดูโลกของสิ่งมีชีวิตในยุคนั้น
เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้วิถีของไดโนเสาร์กันค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน